วยอดีตผู้นำทหารของพม่า
ชื่นชมพนักงานภาคพื้นของการบินไทยเรานี่แหละครับ
ถึงเรื่องการเก็บเงินปึกใหญ่ของตัวเองมาส่งคืน

ว่าทำเงินปึกนี้หล่นหายไป
ครับ นายเนช่วยทเวอ่อง
หลานชายของพลเอกอาวุโสตานฉวย
อดีตผู้นำรัฐบาลทหารของพม่า
ขณะที่เขากำลังขึ้นเครื่องบินจากฝรั่งเศสไปกรุงเทพมหานคร
พนักงานภาคพื้นดินของการบินไทย

ก่อนจะถามว่าได้ทำอะไรหายไปหรือไม่
พร้อมทั้งขอให้เขาลองตรวจสอบกระเป๋าอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลานชายของตาลฉวยก็ยืนยันนะครับว่า

จนมาเช็คดีๆอีกครั้งตามคำขอของพนักงานรายนี้
ก็พบว่าเงินสด หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทของไทยเราเนี่ย

ลูกเรือรายนี้ก็ได้นำเงินส่งคืน
แล้วก็ทำให้นายเนฉวยทเวอ่องรู้สึกประทับใจอย่างมาก
ก่อนจะเปิดเผยว่าพนักงานการบินไทยคนนี้
ชื่อนายแดเนียลเป็นชาวฝรั่งเศสครับ
ก็รับจ้างการบินไทยทำงานอยู่ที่นั่นนะฮะ
ทำให้ชาวเน็ตนี่เข้ามากดไลค์มากกว่า สี่พัน ไลค์
พร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมพนักงานรายนี้ของการบินไทยเรา
รวมถึงเรื่องอื่นๆที่เป็นประสบการณ์ของผู้อ่านเองครับ
ใช่ต้องบอกว่าหลานชายของตันฉวยเนี่ย
คือเป็นที่ฮือฮาในกลุ่มผู้สื่อข่าวต่างประเทศพักหนึ่งนะ